ก็จะไปเจอชาวบ้านพบป่าชาวบ้านก่อนอันนี้มีใครสักคนเคยไปถึงขนาดคุยกับ
สุนัขก็มีมาแล้ว เหมือนกัน รอบนี้ผู้สมัครท่านนี้คุยกับวงจรปิด อะใช่ใช่
สวัสดีครับ ผมครูเปียกครับศิริวัฒนาพลงามผู้สมัครสสพรรคก้าว
ไกลเชียงรายเขตห้าครับ เบอร์สามดูแล้ว คลินิกหมออ้อยไม่มีใครอยู่เลย
ขอฝากกระบอกเสียงขอฝากเสียงผ่านกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็ไม่มีคน อยู่ อะให้ทำยัง ไง แ ต่ มีกล้องวงจรปิด ติดอยู่ผม เกียรติยศศรีวัฒนา พล งามครับ ผู้ สมัครสสพรรคก้าว
คุณผู้ชมน่าจะบันทึกเสียงไว้ด้วย ผู้สมัครคนนี้ครับจากพรรคก้าวไกลเชียงราย ค่ะ
ก็เดินหาเสียงแล้วก็นี่ยกมือไหว้ฝากเสียงเอาไว้เผื่อว่าเจ้าของ คลินิกแห่งนี้
จะมาเปิดดูภายหลังครับจะได้รู้ว่ามาแล้วนะมาที่คลินิกแล้ว
และช่วงนี้โค้งสุดท้ายไม่ว่าจะวิธีใดก็ต้องใช้ไปก่อนครับ
ให้ประชาชนได้รู้จักหน้าค่าตาจะได้เป็นตัวเลือกเผื่อว่าตอนเข้าครูหา
จะเอกใจขึ้นมา จะจำได้ว่ามีผู้สมัครท่านนี้ แล้วก็อาจจะมีโอกาสไปรับใช้ประชาชนในสภาและ
วันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้แล้วจะเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าคุณผู้ชม
ป้าจิ๋วกับป้าการแม่ค้าขายข้าวเหนียวปิ้งไก่บนรถไฟที่จังหวัดแพร่ครับ
ที่แพร่ร้อนแน่เลย เออก็เลยปะแป้งซะแบบนี้ฮะ
เชิญชวนให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันครับ
โดยที่ท่านกาสองบัตร มีบัตรสีม่วง เรื่องบุคคลสี เขียว
เลือกพรรคเจ้าเลือกพรรคที่ท่านชอบท่านพอใจนะเจ้า